วันพรุ่งนี้แล้วนะคะเป็นวันที่หลายคนรอคอย
สำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลโอ้โหนักเสี่ยงโชคหลายคน
กำลังมองหาเลขเด็ดเลขดังในใจนะคะโดยเฉพาะมองหาจากเหล่าคนในวงการบันเทิง
นี่แหละที่ถูกรางวัลมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะคะครั้งนี้บันเทิงไทยรัฐของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่เลยค่ะ
พิธีไหว้ครูของนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะอาสยามจัดขึ้นเมื่อวานนี้ที่บ้านเกิดจังหวัดอ่างทองนะคะ
ซึ่งเธอก็จัดตัวเลขมาบอกแฟนแฟนรายการแบบไม่มีกั๊กเลยมีเลขอะไรบ้างไปฟังจากปากของเธอกันค่ะ
พ่อเพิ่งจุดประทัดเมื่อกี้นี้เราก็พอมีมาบ้างนะคะเก็บไว้อย่างดี
เก็บไว้อย่างดีเลย ไม่พูดนะเดี๋ยวเคลื่อน
พูดไม่ได้จริงตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวเคลื่อนให้ดูกันแบบใกล้อย่างนี้
เพราะว่าน้องหมาที่บ้านออกลูก
ก็คิดเอาว่าเลขอะไรถ้าถูกก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ขอให้รักจ๊ะ

เออมันก็มีหลายตัวเลขนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่า
ซื้อแบบพอหอมปากหอมคอซื้อแบบไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อน
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาลุ้นกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐนะ